ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยหน่อยกันแล้วกัน
ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะคือเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวมันต้องเดินหน้านะ
ในสถานการณ์โควิดสิบเก้า
จำได้ไหมฮะที่พลเอกประยุทธ์เคยบอกว่าจะเปิดประเทศ
ต้อนรับประเทศที่ มีความ เสี่ยงต่ำ ให้เดิน ทางเข้า ไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัว เป็น กิจกรรมที่ ไม่มี ใคร ใน ประเทศ

บอกว่า หลังจากได้หารือกับภาคส่วนต่างแล้ว
ดีใจที่วันนี้จะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า
เราจะเพิ่มจำนวนรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำกลุ่มแรก
ที่สามารถเดินทางเข้าไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว
จาก สิบ ประเทศเป็น สี่สิบหก ประเทศนะฮะ สี่สิบหก ประเทศนะครับ
ซึ่งผู้ที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว
เดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ
และมีหลักฐานปลอดเชื้อโควิดโดยมีการตรวจก่อนออกเดินทางและตรวจเมื่อมาถึงไทย
ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวก็รอฟังอีกทีว่า สี่สิบหก ประเทศนี้จะมีประเทศไหนบ้างนะครับ
ขณะเดียวกันทางนายแพทย์ธีระวรธนารัฐ
จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
หลังจากเห็นโพสต์ของท่านนายก คุณหมอธีระท่านก็โพสต์ทันที
บอกว่าฟังข่าวเปิด สี่สิบหก ประเทศแล้วเพื่อความไม่ประมาท
สัปดาห์ถัดจากนี้น่าจะเคลียร์ธุระสำคัญ
หาหมอเบิกยาที่ต้องกินหรือใช้ประจำ
คนที่มีโรคที่ต้องผ่าต้องรักษาในเวลาจำกัดควรทยอยทำให้เรียบร้อย
เพราะตามหลักการแล้วโอกาสระบาดซ้ำหนักจะมีขึ้นสูงมาก
เพราะระบบตรวจก็จำกัดวัคซีนก็จำกัด
แถมสถานการณ์วันนี้ยังติดกันราวหมื่นคนต่อวัน
คุณหมอธีระบอกว่าคาดว่าน่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัด
ในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้าประมาณอย่างนี้ ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูหลักการต่างกันต่อไปนะฮะ